เจ้าของร้านหมาล่าที่ห้วยขวางเนี่ย

เพื่อเรียกเก็บนู่นเก็บนี่นะครับ

เป็นสรรพสามิตรจริงหรือเปล่า

เขาบอกว่าบางร้านเจอคุณ
เจอคนเนี่ยมาตบทรัพย์เป็นแสน ใช่ฮะบางร้านนะต้องจ่ายเงินเป็นรายเดือน อ๋อนี่เหรอที่เสื้อน้ำเงินลงมาจากรถตู้เนี่ย
แล้วเข้ากระเป๋าใครอะไรยังไงบ้างนะครับนี่กล้องวงจรปิดทั้งหน้าร้านและในร้านนะฮะ
ร้านหมาล่าแห่งหนึ่งในซอยประชาอุทิศสิบเก้า

โดยมีชายแต่งเครื่องแบบสีน้ำเงินคล้ายเจ้าหน้าที่มาหนึ่งคนด้วย
แล้วก็ชายแต่งชุดนอกเครื่องแบบอีกสามคน

แล้วก็อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตร
มาตรวจสอบใบอนุญาตจำหน่ายสุราและบุหรี่

เดินออกจากร้านไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบห้าโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะฮะ
วันต่อมาเจ้าของร้านก็คือนางสาวสมสกุลอายุ สามสิบแปด ปีนะฮะ
แล้วก็ทนายความไปร้องเรียนตำรวจ
ที่ศูนย์แจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ร้านของเธอเป็นร้านหมาล่าและเปิดขายสุราและบุหรี่ด้วย
ถามว่ามีใบอนุญาตไหมมีฮะเธอบอกมีใบอนุญาตถูกต้อง
แต่กลับถูกชายสี่คนที่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตร
จริงหรือปลอมเข้ามาตรวจค้น
และยึดเอาใบอนุญาตจำหน่ายสุราและบุหรี่ไป

ก็เลยกลัวว่าหากมีหน่วยงานอื่นเข้ามาตรวจสอบใบอนุญาตของร้านเธอ
เธอจะถูกดำเนินคดีเพราะใบจริงมันไม่อยู่แล้วไง

เธอบอกว่าเธอเป็นคนไทยนะเธอไม่ใช่ชาวต่างชาติ
แม้ชื่อร้านของเธอจะชื่อร้านออกจีนก็ตาม
ลูกน้องที่ร้านก็เป็นคนไทยแล้วก็มีชาวเมียนมา
แต่ว่ามีใบอนุญาตทำงานถูกต้องเปิดร้านมาเพียงสี่เดือน
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหมาเจอแบบนี้ก็ท้อเหมือนกันฮะ
แต่มีเพื่อนที่เปิดร้านในย่านเดียวกันเนี่ย
ร้านเพื่อนบางคนนะคุณถูกกลุ่มคนเข้ามาตบทรัพย์
เสียเงินเป็นแสน บางร้านต้องจ่ายเป็นรายเดือน โอ้โห

ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบว่าคนกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่
อยากให้เขาช่วยเอาใบอนุญาตทั้งสองใบมาคืนให้ร้านเธอด้วยนะครับ
ทนายความบอกว่าหากเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรจริง
ขออย่าไปปฏิบัติเช่นนี้กับร้านไหนอีก
ทั้งที่ไม่มีอำนาจตรวจค้น
หมายค้นก็ไม่มีไม่แสดง
อาจจะเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงนะ ถ้าปลอมเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้วัตถุประสงค์ของคนกลุ่มนี้นะฮะว่ามาทำอะไร
วันนี้เราจะร้องสองส่วนนะครับ
ส่วนหนึ่งร้องเป็นเจ้าที่จริงหรือไม่
ส่วนที่สองเจ้าที่ทำถูกต้องหรือไม่
แล้วก็เอาเอกสารเข้าไป ใบขออนุญาตเหล้าขออนุญาตบุหรี่
เราไม่ยอมคืนเขานะครับจะเป็นรักทรัพย์หรือเปล่านะครับ
แล้วมีเจตนาอะไรต่อไปภายหน้านะครับเขาก็กลัวกังวล
เพราะคนก่อนหน้านี้ก็มีไม่ใช่กลุ่มนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
จะมีการเรียกรับเงิน แถวแถวเหม่งจ่ายแถวห้วยขวาง
ได้เงินมาเป็นแสนเป็นล้านหลายๆเจ้าที่เข้าไปเป็นขบวนการ
ผมไม่แน่ใจว่าว่ากลุ่มนี้หรือเปล่า
เบื้องต้นนะตำรวจรับเรื่องไว้ลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานแล้วฮะแล้วก็แนะนำให้ผู้เสียหาย
ไปแจ้งความที่สนห้วยขวางท้องที่เกิดเหตุด้วยนะฮะ
และทีนี้ก็ต้องดูนะถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่จริงเนี่ย
บุกรุกแล้วก็ลักทรัพย์ด้วยนะเออนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ